คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะสำหรับเช้าวันนี้ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เปิดปฏิบัติการ
ชัยสยบภัยรี หกสิบทับสอง ระดมเจ้าหน้าที่ปูพรมบุกตรวจค้น สี่สิบ จุดนะคะ
เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดผาขาวส่วนหนึ่งของกลุ่มไซสนะค่ะ
มีข้อมูลอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีทั้งไฮโซ บันเทิง แล้วก็วงการรถหรูที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไปติดตามกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี รายงานสดปฏิบัติการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งตำรวจปราบปรามยาเสพติดค่ะอยู่ระหว่างการเข้ามาตรวจค้น
นี่เป็นหนึ่งในห้าจุดเป้าหมายหนึ่งในสี่จุดสี่สิบจุดเป้าหมาย
ที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง นะคะ
ซึ่งในขณะนี้ค่ะก็อยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องหานะคะ
ที่มีการนำเอายาเสพติดค่ะมา ซุกซ่อนไว้ที่บ้านหลังนี้นะคะ
เราจะไปดูบรรยากาศของการตรวจค้นในครั้งนี้ค่ะ
เราไม่แตะเงินเลยใช่ไหมไปส่งส่งของอย่างเดียว รับแต่ค่าจ้างแปดแสน แปดแสนนี่รับหมดแล้ว แพ็คหมดยัง ครับ เขาจัดการเขาเสร็จ ครับ ยังครับ ครับ แล้วก่อนหน้านี้ เคยใช้ บ้านหลังนี้ไหมหรือเคยใช้ที่ไหน

และยาเสพติดเนี่ยก็คือที่เราไปรับเนี่ยไปรับมาจากพื้นที่ตากฟ้านครสวรรค์
แล้วเป็นไง
เป็นบ้าน หรือ จะมีคนมา เขาทิ้งไว้ข้างข้างข้าง
ทิ้งไว้ข้างถนนเราก็ไปรับ
ใครใครคนสั่งใครคนสั่งให้ไปรับ

จำจุดได้ไหมจำจุดรับของได้ไหมที่ตากฟ้า

พอเลี้ยวเข้าตากฟ้าซ้ายมือลงไปคันนาเลยครับ
บอยโทรสั่งตลอด ครับ

บอยเขาโอนตังค์มาให้ผมจัดการ เรามาเช่า

แต่ว่าบอยออกเงินค่าเช่า
แล้วก่อนนี้มียาเสพติดชนิดอื่นเข้ามาไหมเนี่ย

แล้วก็เราก็ทำงานให้บอยมาตลอด

ไอ้นี่คือรู้ไหมว่าจะไปปล่อยให้กับใคร
มีแต่ว่าเขาเอาไปหมดเลยแล้วเขาเอามาคืนเขาบอกไม่ดี

ไม่ดีคือเสพแล้วไม่เมา โอเค โอเคนะ โอ้โหนี่ได้อยู่ช่อง ค่ะ ค่ะ
ท่านคะเกี่ยวกับเรื่องของการเข้ามาปฏิบัติการตรวจค้น
ในครั้งนี้เนี่ยค่ะเราสามารถยึดเคตามีนได้จำนวนเท่าไหร่
คือเบื้องต้นนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
กิโลกรัมนะครับก็คือ ตัวของผู้หานะครับที่ จับกุมได้เนี่ย
ก็แจ้งนะครับว่าได้เช่าบ้านหลังนี้ไว้เก็บยาเสพติดประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ
แล้วก็ มีผู้สั่งการนะครับซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาที่กองบัญชาการยาเสพติดสำนักงานปปสได้จับกุมก่อนหน้านี้ไว้แล้วนะครับ
แล้วก็เชื่อมโยงไป ตัวของผู้หานะครับเราก็จัดเจ้าที่เข้ามาค้นตามปฏิบัติการ
ชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง ของวันนี้ซึ่งมีทั้งหมด สี่สิบ จุดนะครับ
อันนี้เป็นหนึ่งในสี่สิบจุด นะครับส่วนจุดอื่นๆเนี่ยก็มีเจ้าที่ เข้าดำเนินการอยู่นะครับครับ
นั่นก็เป็นปฏิบัติการชัยยะสยบเพรี หกสิบทับสอง นะคะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเท่านั้น
ซึ่งตำรวจนั้นสามารถเข้ามาจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมกับยึดยาเสพติดได้ค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดจากจังหวัดนนทบุรี
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ